คุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องของกินวันนี้เราจัดหนักจัดเต็ม
แล้วอยากให้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความไลน์มาด้วยเกี่ยวกับอาหารชื่อ
แปลกที่สุดที่เคยได้ยินมา
แปลกมาก นั่นแหละส่งกันมาเดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน
เพราะวันนี้เรามีเรื่องของชื่ออาหารที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันเพราะว่าหลากหลายเมนูที่คุณผู้ชมส่งมา
แปลกจริงแต่ว่าเมนูที่จะพาไปดูต่อไปไม่แปลกค่ะ
แต่ว่าทุกคนชอบแน่นอน
นั่นก็คือ โอ้โห หมูปิ้ง รู้จักใช่ไหมไม่มีใครไม่รู้จัก

ได้เลยเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์
พาไปลิ้มลองความอร่อยของหมูปิ้งสูตรเด็ดร้านนี้ที่ตำบลหนองไผ่
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ร้านนี้เขาตั้งขายอยู่ที่ข้างศูนย์การค้าขออภัยนะคะศูนย์การศึกษานอกระบบ
แล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองภัย
เห็นร้านเล็กข้างทางแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ดูกลิ่นดูหมูปิ้งความอร่อยของเขาจัดเต็มนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าเป็นร้านหมูย่างหมูปิ้งขวัญใจนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ชาวหนองไผ่เลยทีเดียว
เพราะว่าหมูปิ้งของร้านนี้มันอร่อยเนื้อหมูเขานุ่มหอมกลิ่นเครื่องเทศ
นี่น้องใบตองดูหมูปิ้งของเขามันอวบอูม
มันไม่แบนนะ เออมีมันแทรกเล็กน้อยโอ้โหเป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้าน ดูมันน่ากินน่าทาน
เขาเปิดขายมานานกว่า สิบสอง ปีแล้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจแวะเวียนกันซื้อ
ขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคุณ เห็นไหมซื้อกันทีถุงเบอร์เรอเลย
ถุงใหญ่มากถ้าทานกับข้าวเหนียวร้อนนี่โอ้โหคุณจะฟินน่าดูนะคะ
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะว่าวันหนึ่งเขาขายได้เยอะขนาดไหน
แล้วราคากี่บาทอะไรยังไงกันบ้าง
แล้วขายวันละประมาณสักกี่ไม้ สี่ถึงห้าร้อยไม้เหรอครับ ส่วนใหญ่เอ่อเป็น สี่ถึงห้าร้อยไม้จ้ะ
หมูเนี่ยไม้ละห้าข้าวเหนียวก็ห่อละห้าบาท

บาทเหรอ ห้าบาทค่ะคุณอยากทานกี่ไม้ก็สั่งกันเนาะ
ฟังไม่ผิดนะคุณเขาขายดีมากเลยอะได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะลองไปชิมกันดูเหมือนกันนะคะคุณ
อร่อยอิ่มอร่อยคำโตราคาประหยัดบอกพี่กัดกันอีกที
ร้านเปิดขายอยู่ข้างศูนย์การศึกษานอกระบบหมู่ที่หกอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เปิดขายช่วงเช้ามืดเลยนะคะตีห้าครึ่งถึงเก้าโมง
ไปช้าหมดอดกินนะจ๊ะเพราะว่าขายดีจริงเขาบอกแบบนี้